มาดูผลงานของนักร้องหนุ่มฮอตคนนี้บ้างดีกว่า
หลังจากเปลี่ยนบทบาทของตัวเองนะมาเป็นนักร้องอิสระนะคะ
ดูจะเปรี้ยงเป๊ะปังมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคุณผู้ชม

กรณีที่ไปละเมิดลิขสิทธิ์เพลง
งานนี้ซีดีก็ออกมาชี้แจงนะคะว่าตอนนี้

ผิดพลาดค่ะเพราะความไม่รู้ของตัวเอง
โดยต่อไปนี้จะทำงานอะไรก็ต้องเช็คให้รอบคอบกว่านี้ค่ะ
แล้วก็กำลังจะโอนให้เขาสามแสน
ซึ่งผมก็ยอมรับทุกอย่างที่แบบผมทำผิด
แต่ว่าบางคนอาจจะคิดว่าผมก๊อปเพลงหรืออะไรอย่างนี้

ซึ่งบีดนี้เขาขายอยู่ในยูทูปอยู่แล้ว
แล้วเราก็เอามาแต่ว่าเนื้อทุกอย่างผมแต่งเองหมด

ซึ่งด้วยความที่ผมไม่รู้แล้วพอผมรู้ปุ๊บ
คือหลังจากนี้ในยูทูปหรือวิวอะไรก็แล้วแต่
คราวนี้ก็จะเป็นเข้าทางผมแล้ว
ก็เหมือนกับว่าเราชดใช้ก่อนหน้านี้เรียบร้อยหมดแล้ว
การที่ทำแบบนี้มันเป็นวัฒนธรรมของเขาอยู่แล้ว
ที่เขาทำบีดออกมาเพื่อให้แรปเปอร์ทุกคนซื้อบีด
แต่ว่าผมไม่รู้เหมือนว่าผมมาไปละเมิดเขา

ก็มีติดต่อมาครับแต่ว่าเราสบายใจที่เราจะทำแบบนี้
เราก็คือทุกอย่างเราจะผิดจะถูกมันขึ้นอยู่กับตัวเราเองแล้ว

แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันมี ค่ายที่โอเคกับเรา
แล้วเขาโอเคกับเขาอะไรอย่างนี้

เป็นเปลี่ยนเป็นแรปเปอร์นะคะ
ครองใจสาวด้วยมีแบบลุคแบดบอยนิดอย่างนี้

ใช่แต่ว่าเรื่องลิขสิทธิ์ก็เป็นเรื่องที่สำคัญ

ลิขสิทธิ์กำลังมาแรงเลยนะคะคุณผู้ชม